คุณผู้ชมรายงานมาเรื่องของสภาพอากาศหลายพื้นที่เลย
อย่างที่ร้อยเอ็ดบอกว่าอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา
บางคนก็บอกว่าเปิดพัดลมอย่างเดียวเอาไม่อยู่มันร้อนมาก
บางคนบอกว่าฝึกนับหนึ่งถึงสิบบ่อยจะได้ใจเย็น
ประเทศไทยอยู่ยากขึ้นทุกวันโรคจิตเยอะมาก

เดี๋ยวเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังแต่ก่อนอื่นมาดูเรื่องนี้หน่อย
ไม่รู้ว่าอากาศร้อนหรืออย่างไรที่โคราชค่ะ

แล้วจู่ไฟมันลุกมาจากห้องเครื่องคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ

ไอ้รถอยู่ใกล้
จะระเบิดนะ โอ้ตาย

รถ อุ้ยมันจะถึงเราไหมอะ มึงจะไปไหนอะ ไปไหนออกทั่ว คุณออกมาสิ แกคือบอกออกอ๋อรถไหลรถไหล เอ้า ว้ายไฟไหม้แล้ว ทันทันทัน โอ้ตายสงสารมาก สงสารเขาอะ
คุณสุดสกุลคือดิฉันลุ้นกับเสียงของสองสาวที่อยู่บนตึกแล้วเขา

ใช่คือทำให้เราก็แบบตกอกตกใจไปด้วยว่าจะยังไงต่อ
เพราะว่าควันเนี่ยมันโอ้โหมันหนาขึ้นมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ

คือคลิปนี้พลเมืองดีเขาใช้มือถือถ่าย
กระบะคันนี้เป็นกระบะนิสสันนะคะทะเบียนบใบไม้ทอทงแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์นครราชสีมา
คือขับมาอยู่ดีที่ถนนมิตรภาพตรงนี้
แล้วพอมาถึงตรงเยื้องกับศูนย์รถนิสันในตัวเมืองโคราชเนี่ย
ควันนะคะมันพุ่งออกมาจากห้องเครื่อง
แล้วไฟดูสิเป็นไฟขาวโพลนเนี่ยไหม้ท่วมลุกไหม้ทั้งคันเลยเนี่ยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้ถังเคมีไปฉีดดับเพลิง
ดับอยู่ประมาณนักสิบนาทีนะคะถึงจะสามารถควบคุมได้
แต่ว่าห้องเครื่องของรถโดนไฟไหม้เสียหายหมดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
คนขับรถกระบะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
กำลังจะขับรถไปทำธุระในตัวเมือง
แต่ว่ามันก็มีควันพุ่งออกมาจากห้องเครื่อง
ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากเครื่องยนต์ขัดข้องแล้วก็อากาศร้อน
เลยทำให้ไฟลุกไหม้มาแบบนี้
ส่วนรถกระบะคันนี้ก็จะส่งให้ช่างตรวจสอบไปหาสาเหตุหน่อย
ว่าไฟเนี่ยมันไหม้มาจากอะไรจากส่วนไหนแล้วจะสามารถซ่อมได้หรือเปล่า
ช่วงนี้หลายคนภาวะนะกับการจอดรถตากแดดเนี่ย
กลัวว่าจะเป็นเหตุให้ไฟมันลุกไหม้ได้จริงหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถของผู้หญิงคนหนึ่งนะ
คือทั้งมีทั้งโทรศัพท์มือถือที่ลืมอยู่ในรถ
แล้วมันเกิดระเบิดอะไรแบบนี้ด้วยก็กลัว
ทุกคนก็กลัวตอนนี้นะฮะก็อยากให้ตำรวจหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ